วันนี้มาทั้งคู่น้องต้องนั่งตรงกลาง

เขาเรียกอะไรนะเป็นสีแสงแบบมอเตอร์ไซค์วิน

น้องนึกว่าเป็นกรวยที่ตั้งอยู่วางอยู่ตามในถนนเนี่ยดูสิ

ม่วงอะเหรอ ไม่คุณแม่ใส่ชุดนี้มาเพราะว่าทุกคนต้องจับตา
เพราะคุณแม่จะอ่านข่าวน้องก๊อฟกับน้องขวาน

หาเงินแปดสิบล้านไปสู่ขอเขา

คือเขาบอกว่าโอ้โหจะมีเงินสินส่งสินสอดมาตั้งแปดสิบเก้าสิบล้าน

ว่าหลายอย่างเหมือนแบบว่า

ก็คือแม่ไปเรียกเขาเจ็ดสิบแปดสิบล้าน

แล้วก็มีการนัดผู้ชายไปให้ขวาน

ทางขวัญเองวันนี้เป็นวันแรก

ว่ากับเหตุการณ์ทั้งหมดแปดโมงเช้าทำไมนางตื่นเช้าเช้าเธอ

รู้สึกว่าจะไปเปิดใจกับออนไลน์ของทางช่องเจ็ดนั่นแหละบักกะบูเนี่ย

ตอนรักกันหวานปานน้ำผึ้งตอนเลิกกันสาดระเบิดอุจจาระใส่กันอุ้ยไม่มีคำ

เด็ดจริงเหมือนเรื่องของเรื่องเราไปฟังเสียงขวัญกันสักนิดหนึ่งก่อน
ไม่พูดถึงเขาเลยเหรอให้เขาพูดก่อนเลยใช่ไหม
ฟังเสียงก่อนใช่ไหม เอาอีบ้าเมื่อกี้เธอก็จะเอาอย่างนี้กัน
เดี๋ยวฟังก่อนก็ได้ค่ะพี่
จะฟังก่อนคุณไล่เลี้ยงก่อนแล้วไปฟัง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันคือในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็เลิกเพราะว่าฝ่ายชายออกมาพูดเมื่อวานนี้
เหมือนประมาณออกมาพูดจริงว่าการเลิกลากันเขาใช้เงินเท่าไหร่นะ
ฉันไม่ได้อ่าน คือฉันเป็นคนที่ไม่ช่วยชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน เจ็ดสิบแปดสิบล้าน
ตบปากนะเมื่อกี้คุณเป็นคนสารแนอันนี้เขามันมากเลยนะคุณบอกงี้นะ

เขาบอกว่าแต่งไม่ได้ก็มั่น
แม่เธอก่อนก็ได้แม่จะรู้ว่าเป็นของปลอมจะไปแปลกอะไร
เพราะแม่ของเธอเนี่ยยังใช้กระเป๋าปลอมอยู่เลย อันนี้คือเป็นคำพูดของ
คำพูดของเขาบอกว่าแม่ก๊อฟพิชยะเนี่ยพูดใส่น้องขวัญเขาบอกสิ่งที่
เอามรดกเจ็ดสิบแปดสิบล้านเนี่ย
ก็คือต้องรอให้พ่อแม่ตายซะก่อน

มดดำยังอ่านตามสคริปต์ เออ เขาก็บอกขวัญรู้จักพี่เจมส์ ฟังเข้ามา แล้วไงแล้วไงแล้วไง

พี่เจมส์เนี่ย พี่เจมส์ก็คือคนที่เขาบอกว่าแฟนใหม่ของขวัญ พี่เจมส์คือหมายถึง

หน้าตาเขายังโอเคอยู่นะ ดูนะดูภูมิ อายุ
ที่สำคัญเนี่ยเขามีลูกแล้วหนึ่งคนนะ

แต่มีเงินหมื่นกว่าล้าน
หนึ่งหมื่นห้าพันล้าน ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ หมื่นกว่าล้าน
รูปนี้คือรูปที่คุณก๊อฟพูดถึงว่าวันคริสต์มัสได้มีการไปถ่ายรูปไว้
ก็คือไปทานข้าว แล้วผู้ชายคนใหม่ที่เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นแฟน

ที่มีเงินหนึ่งหมื่นห้าพันล้านบาท

ดูขวัญก่อน ไปดูขวัญพูดก่อน

กลับไป ใช้คำพูดของคนโบราณที่บอกว่า
เชื่อผู้ใหญ่เถอะเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขาดูคนออก
ขวัญก็คงไม่เจ็บจนเหมือนทุกวันนี้แล้วก็
คงไม่เหมือนกับการที่ขวัญหยิบลูกระเบิดนิวเคลียร์เข้าที่บ้านขวัญ
ในการที่เขาพูดว่าความรักมันคือเรื่องเงิน
สำหรับเขาเขาคิดยังไงขวัญไม่ทราบ
แต่สำหรับขวัญทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเรื่องที่สวยงาม

ขวัญรักคุณพ่อคุณแม่ขวัญมากขวัญรัก
ขวัญรักโรงเรียนขวัญมาก
ขวัญรักอาจารย์ขวัญทุกคนที่
ที่ทำให้ขวัญเป็นอย่างทุกวันนี้ขวัญ
ขวัญรู้สึกมีความสุขกับชีวิตขวัญ
ขวัญมั่นใจในความรักที่ขวัญศรัทธามากเกินไป
ไม่ได้มีการพูดเรื่องสินสอดนอกจากคำพูดเล่นของแม่
คำว่าสินสอดมันคือค่าดำนมของลูกผู้หญิงคนนึง
แม่ขวัญไม่ได้เคยตีราคาขวัญว่ามูลค่าขนาดไหน
แต่ในสถานการณ์ที่ขวัญไปนั่งคุยกับ
คนที่ให้กำเนิดของผู้ชายคนนี้ที่บ้าน

นอกจากว่าต้องรอให้เขาตายก่อน
ถึงจะเอามรดกมาเป็นสินสอดให้ได้

ถ้าแม่เธอไม่ยอมให้แต่งเธอก็ท้องก่อนแต่ง
เรื่องแหวนเพชรเขาก็บอกว่า

มั่นก็เอาแหวนปลอมไปให้แม่เธอก่อนก็ได้นี่
แม่เธอจะรู้เหรอว่ามันคือแหวนจริงหรือแหวนปลอม
ก็เหมือนกับที่กระเป๋าที่แม่ใช้ก็คือของปลอมเหมือนกัน
แต่สิ่งของของปลอมขวัญไม่ถือ
แต่ขวัญไม่สามารถสวมเขา
ให้แม่ขวัญและคนในครอบครัวขวัญได้
สิ่งที่มันเจ็บที่สุดก็คือ
คนที่เรารักเนี่ยเขาไม่รู้จักคำว่าให้เกียรติลูกผู้หญิง
ซึ่งเขามีน้องสาว
ขวัญก็ถามกลับไปเขาก็บอกว่าถ้าเกิดน้องสาวเขา
เขาก็จะยอมให้ท้องก่อนแต่ง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็เหมือนประมาณว่า
เท่าที่ฟังที่ตรงนี้เราไม่ได้เปิดทั้งหมดเนี่ย
อยู่ในเมืองไทยด้วยเนาะช่วยหมาช่วยแมวเนาะเธอเนาะ
อยู่ที่นครนายกมีเงินแบบว่าประมาณ หมื่นห้าพัน ล้านติดอันดับเศรษฐีโลกล่ะคนหนึ่ง
ตระกูลดีต้นตระกูลเขาอยู่ที่อังกฤษ

คือนางก็ออกมาพูดบอกว่าขวัญรู้จักกับพี่เจมส์อืม
เจมส์นะตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยแล้วการที่ก๊อฟมาบอกว่าแม่น่ะ

ก่อนนั้นรู้จักกับคุณแม่ อ๋อรู้จักกันมาก่อน จ้ะแต่พอ แม่

แต่บางคนบอกว่าแม่รู้จักแต่น้องขวัญว่าน้องขวัญรู้จักก่อนแม่

แล้วตอนที่ไปถ่ายละครของเธอที่อังกฤษเป็นยังไงเขาไป

เธอก็ต้องรู้เธอสารแหน่ทุกเรื่องอยู่แล้วแองจี้
เขายังไงเขาไปบ้านของนี่หรือเปล่า
คุณแม่ให้เกียรติปีกผีเสื้ออันศักดิ์สู่หนูด้วยค่ะ
เขาเขาไปอยู่บ้านใคร เขาอยู่บ้านใครเขา
ถ่ายละครเรื่องมายาเขาก็อยู่ที่กองสิคุณแม่

เปลี่ยนประเด็นไปตั้งนานแล้วว่าคุณในแม่เนี่ยจัดแจงไว้ให้ทุกอย่าง
ว่าแม่เนี่ยจับคนรวยแน่นอนแม่เขาก็ต้องอยากให้ลูกเขาสบาย
แต่คนรวยอายุเกือบเท่าแม่อายุเท่าแม่อายุ๕๔

เขาบอกว่าแม่เนี่ยจับคนรวยให้ขวัญขอบอกว่าเป็นเรื่องโกหก

บอกว่าถามเรื่องเลิกกันขวัญบอกโรงเรียนรักคุณครูทำไม
เขาบอกขวัญตัดสินใจผิดที่หวนกลับมาคบกับเขาเอง
แต่นางก็บอกนางไม่ได้เสียดายเวลานะเพราะเขาจะอยู่ในใจขวัญตลอดไป

โครนหมดนาแล้ว

แสดงว่าเขาเลิกกันมาเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาเลิกวันสองวันนี้นะ
แต่จริงก็มีข่าวเงียบมาสักพักแล้วนะ

หมื่นล้านก็ต้องไปหน่อยเถอะ
ไปพูดคุณหนุ่มวิเคราะห์ว่ายังไง อย่าบอกผมวิเคราะห์สิเดี๋ยวจะถูกด่า
ไม่ผมวิเคราะห์ผมวิเคราะห์อย่างนี้ว่า มันเหมือนกับย้อนกลับไปดูหนังเก่าอะ เมื่อสิบปีก่อน
ตอนนั้นไปปีนบ้านเขาไงเธอแล้วไปตะโกนหน้าบ้านแม่เขาตื่นไง ตอนนั้นฝ่ายชายก็เหมือนกับมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน

ฝ่ายหญิงไปนั่งทานข้าวกับ อีกคนนึง
ใช่ไหมฝ่ายชายจับได้ไปอารวาสที่บ้าน

แม่บอกแล้วผู้ใหญ่ก็ไปอารวาส

เขาไปนั่งกินข้าวกับคนอื่นอีกแล้ว

มันก็พูดเป็นนัยยะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ทำไมจะต้องเอาถ้าสมมุติเจ็ดสิบแปดสิบล้านถ้าคนเราเป็นดาราเนี่ย
มันจบเงียบก็ได้ไม่ต้องเอาเรื่องเงินขึ้นมาพูดก็ได้

เฮ้ยความรักเนี่ยมันจบเพราะว่ามีเรื่องเงินแน่นอน
มันก็เลยโยงไปนักสืบกัญชัย
นักสืบ นักวิเคราะห์ ไม่ใช่สิ ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว อ๋อนั่นไม่ใช่
นักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์ เธอไปศึกษาวิ
เธอจะได้รวย แต่ผมก็ไม่ได้ควักนะ ฟังเข้ามาเอออย่าไปอย่าเอ่ย
พี่หนุ่มเล่าในเนื้อข่าวเขาก็ลงกัน
มีไหม อุ้ยตายมันตรงกัน มี ไม่หรอกไม่หรอกก็เป็นส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องที่คุณแม่เล่า รอดตัว ปรากฏคนเนี่ยก็เลยไปจับประเด็นว่าคุณในแม่เนี่ยแหละเก่ง
ก็ได้คนรวยที่ออสเตรเลียนะเธอ ก็ไม่รู้เทพอุ้มสมหรือเปล่าคุณแม่ ก็ไม่รู้เขาบอกแม่เนี่ยเก่ง
คนนี้แม่ก็เป็นคนรู้จักมาก่อนแต่น้องก็ออกมาพูดว่า
เฮ้ยขวัญรู้จักกันมานานแล้วตั้งแต่เรียนปีหนึ่งปีสอง
การที่เขามาพูดจาว่าแม่ให้จับคนรวยแบบนั้น

คือเขาก็ไม่ได้ซ่อน อ๋อนี่ไงนี่ไงคืออันเนี้ยหมาของท่านหลอด หมาท่านหลอด

ภายในนี้ค่ะก็เขาเนี่ย แล้วนี่เขาบอกหล่อไหมครับ

คุณแม่มดก็ลงภาพคน คือชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตปกติคือไม่มีการปิดบังกันอยู่แล้ว
ไม่แต่อันนี้เขาก็ไม่ได้ลงรูปใครเขาลงรูปกับน้องหมาเฉย

ตอนนั้นมันไม่มีใครรู้ไงว่าหมาของท่านหลอด

แล้วเขาก็บอกว่าเล่นกับน้องหมา
ตระกูลเดียวกับพวกเกรฮาวอะ อ๋อเหรอเขาก็สถาน

พี่เขาเรียกว่าพี่เขา

พี่เขาเป็นที่ปรึกษาชีวิตขวัญเหมือนกัน

การที่พี่ก๊อฟแคปรูป

นั่นแหละเผือกไหมคือหนุ่ม ถามคุณเผือกไหมเผือกเรื่องชาวบ้านเขาเนี่ย

ที่ก๊อฟแคปรูปมาสร้างเรื่องต่างนานา
มันไม่ใช่เรื่องสาเหตุที่ขวัญออกมาจากเขา

ต้องการความถูกต้องและก็ศักดิ์ศรี

แล้วยังไง อุ้ย แต่งไหม

ถ้าหลอดมีลูกอายุยี่สิบเจ็ดเท่าขวัญเลยเธอ

เรสซันโดรไงเธอชื่อลูกอเรสซันโดรอเรสซันโด

หรือเขาจะให้อเล็กซันโดกับขวัญคบกันหรือเปล่า เออ เออพี่คิดเยอะไปกัน

เขามาอยู่เมืองไทยกันเหรอเธอเขาไม่กลับอังกฤษกันเหรอ
อ้าวเขาก็จะมาเที่ยวไงเขาทำไมเขามาเที่ยวไม่ได้

มา แต่เมื่อกี้น้องขวัญแฮชแท็กว่า

ไม่หรอก คือไปเที่ยวอะไรปกติของเขา
ต่างคนต่างมุมมองเลยเนอะ
มันจะมีพันธุ์ของมันไอเกรฮาวมันจะเป็นพันธุ์หมา
ที่แบบไม่ได้มีขนยาวมาก

ก่อนนะคนที่นั่งในปาร์ตี้มีใครบ้างอะ

แล้วมีใครบ้างแองจี้เธออธิบายฉันฟังหน่อยเธอเคยเจอครอบครัว
ก็บ่อยแองจี้ต่อจากคุณไอ้แม่คือใคร มีคุณเจมส์มีคุณขวัญ เออ
ข้างหลังน่าจะเป็นแบบทีมแบบทีมงานของเขาเปล่า อ่า แต่เขาทีมขวัญ เอฟ ซี เหรอเธอ เออ
คนไม่ค่อยเยอะคุณแม่แต่แต่ที่รู้รู้อะน้องขวัญอะ
พาคุณเจมส์ค่อนข้างเปิดตัวนะว่าพาไปเจอผู้ใหญ่หรือไปเที่ยวที่เขา
ที่เขาเคารพอะค่อนข้างเห็นคุณเจมส์บ่อย
แสดงว่าเขาเปิดตัวกันมาสักระยะหนึ่งแล้วไม่ใช่แต่ข่าว
เดินไปไหนด้วยกันบ่อยนะก็มีคนเห็นบ่อยหนูก็เคยเห็น
เมื่อก่อนจำได้ไหมที่เที่ยวสมัยเราเด็กที่เราเที่ยวกัน เอ็ม โอ เอส
ท่านรอดเนี่ย ท่านรอดไง เมื่อก่อนนี้ไอ้ตรงสุขุมวิทสิบเอ็ด อ๋อแสดงว่าท่านรอดอยู่เมืองไทยมานานแล้ว นี่เราไปพูดเขาอย่าไปเอ่ย
ผู้ก่อตั้งเครือมิสซีออฟซาวอะไรอย่างนี้เลยซึ่งมันมีอยู่ทั่วโลกเลย สรุปเรื่องนี้จะจบไงครับคุณแม่
ก็จบก็คือนี่ไงก็โครนหมดนางกันตอนนี้

มันก็น่าสงสารพี่ลูกแก้วนะ

ที่ออกมาบล็อกตั้งแต่แรกแต่ก็โดนด่าว่าบล็อกเขาทำไมความรักตอนนั้นน่ะ

แต่เอาฟังนางก็บอกว่าสิ่งที่เจ็บที่สุดตอนนี้

นางบอกที่นางเจ็บคนที่เรารัก
เขาไม่รู้จักการให้เกียรติลูกผู้หญิง
ซึ่งเขามองว่าน้องสาวเขาก็จะให้ท้องก่อนแต่งเหมือนกัน

หมายถึงว่าแบบถ้าเกิดว่าแบบพ่อกับแม่ไม่โอเค
ที่จะแบบให้แต่งงานหาทางออกก็โอเคแบบถ้าเกิดท้องก่อนเราก็อาจจะมีโอกาสได้แต่งงานกันหรือเปล่า
ถ้าเกิดเราไม่ได้มีเงินมีทองเราก็
แบบเอาแหวนปลอมๆไปก็ได้มั้งแม่ก็คงไม่ได้แบบรู้อะไรหรอกมั้ง พูดที่เป็นแบบนั้น อยากจะหาวิธีแต่งงาน ช่วงรักกันพูดมันก็น่ารัก ใช่ไหมหาวิธี แต่งงานกันน่ะแต่พอวันหนึ่งมันเลิกกันขึ้นมาไอ้สิ่งเหล่านั้น
ไอ้ที่ความหวานมันก็กลายเป็นยาพิษไงมันก็เอา
มาทำอะไรให้มันแบบ นี่คือหนุ่มไม่ยุ่ง โทษโทษโทษ นี่คือดรหนุ่มไม่ยุ่ง
แองจี้กูงงมากกูกูจัดรายการ
งงมาก หนุ่มไม่ยุ่งตลอดเลย มันเพลินว่ะนางว่า เพลิน มันเพลินมันเพลิน ฟังแล้วมันเพลิน แต่พี่หนุ่มก็ถือว่าเป็น

ไม่ต้องไม่ต้อง ได้รู้เรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่อง เข้าใจ แม่จะโทรหาพี่หนุ่มตลอด
ทั้งสองฝ่ายพูดตรงนี้เราก็เข้าใจทั้งคู่นะจริงแล้วแต่

ด้วยความรักทั้งน้องทั้งสองคนนะ อะบอก อืม อะไรวะ ฉันงงมากเลย ลูก นี่นี่นี่ลูกของหลอดมีแฟนแล้วค่ะเห็นไหม จริงๆ ไหนลูกของหลอดมี
จุดๆแล้วค่ะอ๋อ ไม่แต่จะบอก มีจุดๆแล้วค่ะ
ว่าคืออะไรก็แล้วแต่ผมว่าสุด

เป็นแบบมันแทงกันแล้วตอนเนี้ย ใช่จริงๆไม่น่ามาพูดก็เก็บเรื่องราวดีๆของกันและกันไปก็พอแล้วคุณจริงๆอืม เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่มันสนุกสนานคืออะไรรู้ป่ะ

คนที่อยากจะรู้ไอ้พวกกาที่มาคอยกินไส้อย่างนี้

โยนให้แองจี้ไปสิมันติดปีกติดเขาแล้วนะ โยนให้หนูดู
ดูสิคะการใส่เสื้อผ้าเราก็รู้แล้วว่าใครอยู่ฝั่งไหนดูสิคะ

นะเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะเนาะ
อาร์หนึ่งคืออะไร รถนะ รถคันละคันละสิบล้านนี้เหรอ
สินสอดแปดสิบล้าน ไม่ใช่ไม่ใช่อาวัน จริง ๆ ก็นะเอาเป็นว่าเรื่องเงินเรื่องทองมันก็เป็นเรื่องของความพอใจและความสมัครใจของสองฝ่ายแหละ

ช่วงนี้ก็ติดติดเลยนะคุณเจคุณเมย์ อืมเรื่องสินสอดเรื่องแต่งงานเรื่องอะไรเหมือนกันเลย

ขอสัญญาว่าจะดูแลตั๊กกะแตนไม่ให้ลำบาก
คือตกลงคุยกันก่อน ไหม
เดี๋ยวก่อนเรื่องเจชนาทิพย์กับเออเมย์ต้องถามหนิงนะดูหนิงรู้ดีนะ
นิงลูกเข้าโรงเรียนแล้วนะ

สิบนาทีแล้วคุณแม่ โห
คนโดนแทงยังอยากจะเก็บความทรงจำดีอีกเหรอคะ

เลวเอง เออ จริงๆคือแบบอะไรก็แล้วแต่เราเป็นผู้ชายไงมันแบบขอโทษไปก่อนเออไม่เป็นไรหรอกผมเลวผมไม่ดีก็พูดไปไม่เป็นไรหรอก

ล้านให้เด็กผู้ชายไปหาเงินมา น้องขวัญก็บอกแล้วไงว่าพี่จะเอาอะไรเยอะ
เวลาแม่หนูไปเจอพวกพี่เขาก็คุยเล่นอย่างนี้แหละแปดสิบล้านเจ็ดสิบล้าน คือเดี๋ยวนะ

น้องขวัญว่าแม่พูดเล่น
พี่เขาไปเก็บคิดเป็นจริงเป็นจังเอง

มดดำก็น่าจะไปอยู่กับท่านหลอดให้ท่านหลอดเลี้ยง
ภาก็รักหมาน่าจะโอ้โอ้โอ้โอ้โอ้คุณผู้ชมค่ะ
บอกให้นะเดี๋ยวเราสามคนอาจจะต้องไม่ให้ท่านหลอดเลี้ยง

ถ้าหลอดห้าสิบกว่าเท่าแม่เนอะ

ทำไมล่ะแก่แล้วก็ไม่มีหัวใจแล้วไง
กันไงใกล้ๆกัน อ๋อ ใช่อายุเท่าท่านหลอด อย่าไปพูดอย่าง

กว่า เอามาเรื่องต่อไปมอเตอร์ไซค์
จะไม่ยุ่งแต่พูดเยอะมากกว่าท่านผู้ชมบอก
หนุ่มชุดสูตรนะฮะแล้วก็ไปตบหัวเขาด้วยนะก่อน

คุณแม่นะฮะแม่เรื่องนี้มดดำนะ

ซบุ๊กนึงเนี่ยเขาโพสต์เล่าเรื่องการทะเลาะวิวาส
หลังจากเกิดการเฉียวชนของรถจักรยานยนต์คันหนึ่งกับรถเบนซ์เนี่ยครับว่า
ตนเองเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังรถจักรยานยนต์ที่มีชายเสื้อสีม่วงขับมา
พร้อมกับชายใส่เสื้อวินเป็นคนซ้อน
เหตุการณ์มันเริ่มจากการที่จักรยานยนต์คันนี้พยายามจะขี่แทรกไปในระหว่างช่องทางบนถนนที่มันแคบมาก
แล้วก็เหมือนกับว่าไปโดนรถเบ้นคันหนึ่ง
หลังจากนั้นก็เบิ้ลเครื่องใส่แล้วก็ไปด่ารถเบนซ์
พอหลังจากนั้นปรากฏว่ามีชายชุดเทาคนหนึ่งเนี่ยขี่มาปุ๊บแล้วก็มาเตือน

เสร็จเขาแยกย้ายกันไปปรากฏว่ามอเตอร์ไซคันนี้ที่ซ้อนสองมาเนี่ย
ขี่ตามแล้วก็ตบหัวเขา

ปรากฏหลังจากนั้นคนเสื้อเทาชุดเทาเนี่ยเขาก็ไม่ยอมไง
ก็จอดรถลงไปแล้วก็สอยกันเลยนะฮะ
เชียร์กันสุดฤทธิ์เลยบอกว่าโอ้โห
ชายชุดเทาเนี่ยนะฮะสุดยอดมากคือกราบใจพี่เลยนะครับ

นั่นเลยทำเป็นแบบกังๆลงมาเลย

ใช่คือมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งที่ขี่ตามมา อ๋อเขาคงขี่ตามเห็น
เตะเตะเห็นไหมล่ะ อ่า นี่นี่ นี่แหละนี่แหละ โอ้โหโอ้โหโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่คือ เอ้ยคนนี้เป็นมวย เสื้อเทาเป็นมวยสิ เป็นเลย ท่า เขารู้หมด ดูดิ ดูดู footwork เห็นไหมอันนี้เขาต่อยเขาหลบเห็นไหมเขากาดเขาฉาบหลบนี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยโอ้โห
ไปกระแทกรถเบนท์เสร็จปุ๊บคนเสื้อเทาเนี่ยชุดเทาเนี่ยเขาไปเตือน
หลังจากนั้นก็แยกย้ายแต่คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไป

ปรากฏคนสูทเทาเนี่ยไปสืบไปสืบมา

สักอย่างนี่แหละ อ่าตอนนี้คือชายเสื้อม่วงเนี่ยรับทราบข้อเก่าหาคือขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยแล้วก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะ
ปรับเงิน หนึ่งพัน บาท ส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายเนี่ยต้องรอผลตรวจร่างกายของคู่กรณีจากโรงพยาบาลก่อน

ชายที่ เสื้อม่วงนะฮะก็ชื่อนายดนุพลวะรงอายุสามสิบสามปีนะครับ
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นบุคคลที่ตามในคลิปเนี่ยจริงนะฮะ
ส่วนชายที่สวมใส่สูตรได้ติดต่อผ่านผู้ถ่ายคลิปแล้วนะครับ
แจ้งว่าจะไปพบเจ้าที่ตำรวจในวันที่ยี่สิบสามที่ถึงนี้นะฮะ
จะทำการสอบสวนให้ปากคำแล้วก็ข้อเท็จจริงให้ปรากฏนะครับ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะเนี่ยนะครับ
อืมคนก็ใช้อารมณ์กันตลอด เบรกแรกเกือบครึ่งชั่วโมงนะเธอเนาะ
ก็คุณน่ะ เออโอ้ตายแล้ว
หนุ่มคุณผู้ชมขอไลน์ส่งมาว่าความรู้สึกในการที่แบบว่าเป็นคนดีของหนุ่มกัญชัยรู้สึกยังไง

ได้ร่วมกับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล
จัดการประกวดดนตรีระดับนานาชาติสำหรับวงซิมโฟนิกแบน
มีภาพการแสดงด้วยนะคะเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยดูเลย

ก็เรียกว่าเพื่อเป็นเวทีในการแสดงความสามารถด้านดนตรีของคนไทยในระดับสากล
ก็เลยอยากจะเชิญชวนเหล่านักดนตรีที่สนใจเข้าร่วมการประกวดวงดุริยางเครื่องเป่านานาชาติแห่งประเทศไทย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
พร้อมชิงถ้วยรางวัลและเงินรางวัลรวมมูลค่า สี่ล้านสามแสนสามหมื่น บาท
ส่วนรายละเอียดการรับสมัครก็แบ่งเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะ
อันนี้ก็เปิดให้ทุกสถาบันการศึกษาถึงระดับปริญญาตรีหรือว่าเทียบเท่าเลย
คือการประกวดนะฮะวงดุริยางเครื่องเป่านะฮะนานาชาติแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยจะหมดเขตรับสมัคร ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้

สวยจังเลยช่วงหน้าคุณผู้ชมสักครู่เดียวค่ะ

มากันที่เรื่องของม้าน้ำค่ะตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่วิจารณ์กันให้แซ่ดเลยนะคะ
เรื่องเกิดขึ้นที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาที่ชนบุรี
ก็มีม้าน้ำย่างนะคะไม้ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เขาบอกว่ามันก็ช่วยในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศด้วย

แต่จริงตอนไปเมืองจีนเราเห็นแต่เรื่องนี้อยู่ในเมืองไทยนะครับ

ตามร้านยาจีนแถวเยาวราชก็เยอะแยะ

ให้อ่านตามแบบหนังสือเขาจะบอกว่าช่วยเรื่องของผิวพันธุ์ด้วย

เวียดนามจะมีร้านขายตุ๊กแก่ตุ๊กแก่แห้งอะไรเนี่ย

ก็เป็นยาจีนนั่นแหละส่วนใหญ่เขาก็เอามาผสมยาจีน
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามกรมประมงค่ะ
ก็ระบุว่ากรณีข่าวที่เกิดขึ้นโดยการตรวจสอบ
ก็ทราบว่าขณะนี้ภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้ศูนย์พันธ
หรือว่าไซเตสนะคะห้ามแค่การนำเข้าและส่งออกม้าน้ำ
ซึ่งเป็นสัตว์ในบัญชีสองของอนุสัญญาไซเตส
แต่สำหรับในประเทศไทยนั้นยังไม่มีข้อห้าม
จึงเป็นช่องว่างที่เขาก็นำมาวางขายกันนั่นแหละ
เว้นว่าหากมีการประกาศเป็นสัตว์คุ้มครอง
ตามกฎหมายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ซึ่งม้าน้ำเองก็เป็นสัตว์ตัวเล็กแล้วก็ไม่ได้มีเนื้ออะไร
มีแต่หนังแต่ว่าเข้ามาผสมกับยาจีนได้
โดยเขาเชื่อกันว่ามันจะช่วยรักษาในเรื่องของหวัด
แล้วก็สร้างความเจริญเติบโตให้กับร่างกาย
แล้วก็บำรุงสมรรถภาพทางเพศได้นั่นเอง เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้น

ทางอีสานนี่เขาเลี้ยงตุ๊กแกขายส่งไปทางจีน
นามเลยค่ะพี่เพราะว่าคนชอบกันมาก

เวลาจับตุ๊กแกได้จริงแล้วมันขายได้ตัวละเป็นล้านจริงเหรอ

ที่ทางอีสานนี่แทบจะพลิกบ้านกันเลยทีเดียว

นี่คือแบบลื้อบ้านหมดเพราะฉันจะต้องจับเอามาเลี้ยงเอาไว้
ยิ่งดี ยิ่งใหญ่ยิ่งดีเขาขายได้ อันนี้เคยไปดูเข้ามาแล้ว
ถ้าคุณไปเมืองจีนคุณก็จะเห็นตามร้านขายยาจีนเอาง่ายคุณไปเยาวราชก็เยอะแยะ เยาวราชตามร้านขายยาจีนก็มี เยอะ
เวียดนามเวียดนามเนี่ยยิ่งเยอะเลยจริง

ก็บอกว่าหลังจากที่เขาทราบข่าวว่ามีการลักลอบนำม้าน้ำ

พร้อมกับยกเลิกสัญญาการค้ากับผู้ประกอบการรายนี้
ถึงแม้ว่าม้าน้ำจะอนุญาตให้ขายได้หรือไม่ก็ตาม
แต่ความรู้สึกส่วนตัวแล้วไม่น่าจะนำสัตว์ทะเลที่จะศูนย์พันธุ์เนี่ย
มาขายในลักษณะแบบนี้นั่นเอง

จริงส่วนใหญ่ในกรณีเรื่องของการนำเข้าแล้วก็ส่งออกม้าน้ำ

ซึ่งเป็นชนิดสัตว์ป่าแล้วก็สัตว์ป่าที่ใกล้ศูนย์พันธุ์
อาจจะมีผลบ้างแต่ปัญหาสำคัญคือม้าน้ำไม่ได้เป็นสัตว์คุ้มครองของไทย

เวลาหนังนักท่องเที่ยวมาเองนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ดันชอบอีก

เลย จตุจักรเยอะแยะ พี่เลี้ยงเออ เนี่ยสินั่นแหละก็นะ อะไร
ไปดูสิ

เดี๋ยวนี้ใครก็มาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ
แต่ว่าจะทำยังไงล่ะให้ธุรกิจนั้นสามารถลดแล่นเป็นที่รู้จัก
แล้วก็ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคค่ะ
ก็เลยนี่นะคะจัดข่าวนี้ขึ้นมาฝากโดยเฉพาะเลย
ไปฟังบรรยายพิเศษฟรี
ก่อตั้งร้าน๗๑๑ในประเทศไทย
จับมือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ
ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมและสมาคมการค้าปลีก
และมุ่งส่งเสริมให้พัฒนาศักยภาพไปแข่งขันในระดับสากลด้วย
และผู้ที่สนใจฟังบรรยายพิเศษฟรีหัวข้อนะครับ
คุณปริน คุณปรินจำเริญพาณิชย์นะครับ
ที่จะมาถ่ายทอดความรู้รวมถึงเทคนิคการสร้างแบรนด์
วันอังคารที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้า
เวลานี้ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ณห้องดุสิทธานีฮอลโรงแรมดุสิทธานีรับจำนวนจำกัดนะฮะ
สำรองที่นั่งด่วนโทรศูนย์สอง
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยนะ
โอเคพักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ
คุณปราบรับแล้วว่าเรื่องที่ออกมาว่าดาราท่านหนึ่งทิ้งไป
ลูกชายกับภรรยา เขายอมรับยอมรับเป็นตัวเองเดี๋ยวกลับมาครับ
หลังจากที่มีข่าวในวงการบันเทิงของเราเนี่ย
ว่าลูกเมียเนี่ยเขาออกมาแฉว่าพ่อเนี่ยทิ้งลูกไปเนี่ยยี่สิบสี่ปี
ไม่เคยใยดีเลยในที่สุดมันก็เป็นข่าวว่า
เฮ้ยน่าจะเป็นคุณปราบเนี่ยแหละ

คุณปราบนักแสดงของวงการบันเทิงก็คือท่านนี้แหละ

ว่าทิ้งลูกนะฮะมายี่สิบสี่ปีแล้ว
โดยแค่ลูกชายวันนี้ก็อายุก็จะเข้าเป็นเจ้าเพศแล้วเนาะ

เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณปราบเนี่ยหลบเลี่ยง

คุณปราบประดนหลบเลี่ยงมาตลอดเลย
ซึ่งในเวลาต่อมานะฮะคุณปราบประดนก็ได้โพสต์ความในใจ
ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเป็นปริศนาว่า
ถ้าเลือกพูดความจริงจะทำร้ายหลายชีวิตนะ

ถ้าเขาพูดความจริงถ้าการพูดความจริงทำร้ายอีกหลายชีวิต
ถ้าไม่พูดเราดูแย่อยู่คนเดียว

เพราะทุกอย่างล้วนมาจากการกระทำ

พีดีก็คือปราบประดนของคุณนี่แหละนะฮะ
แล้วก็เผยความรู้สึกว่าผมอาจจะไม่ใช่คนที่สมบูรณ์
แบบนักในในวันวานที่ผ่านมา

แต่ผมมีเข็มทิศนำทางให้การใช้ชีวิตที่เหลือเสมอ

ผมจะไม่ปล่อยคว้าหาทางออกให้ตัวเอง

เขาเลือกแบบนั้นก็ต้องปล่อยให้เขาไป
รู้ด้วยว่าตัวเองมันถูกหรือผิด
ไม่ใช่เรื่องเหมาะสมที่เราจะอธิบายต่อโลกนะครับ
ขอบคุณที่ยังศรัทธาเชื่อใจในเหตุผล
ไม่ถามไม่ต้องการคำอธิบายใด
และขอโทษคนที่ไม่เข้าใจ
และไม่มีคำอธิบายให้หายสงสัย

เพื่อชี้แจงว่าผมขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้
ให้เป็นเนื้อข่าวเพื่อให้เกิดความชัดเจนในตัวผม

ผมขอยืดอกรับอย่างลูกผู้ชายว่า
น้องเจมส์คือเด็กคนเมื่อกี้เนี่ย
คือลูกชายของผมจริงที่เกิดจากผมและคุณแม่ของเขา
แล้วก็โดยทางฝ่ายแม่ของเจมส์ขอเป็นผู้เลี้ยงดู
ก็คือแม่ของเด็กอะนะฮะเมื่อวานผมได้ให้เบอร์โทรของผมกับเจนไปเรียบร้อยแล้ว
รอเพียงแค่ลูกชายเขาติดต่อกลับมา
ผมยินดีจะรับผิดชอบในตัวเจมส์
และอยากขอร้องสื่อว่าการพูดคุยตกลงกันว่าจะทำอย่างไรต่อไป
ขอให้เป็นเรื่องการพูดคุยกันในระหว่างผมกับลูกชายของเขา
ขอขอบพระคุณทุกสื่อที่ตามเสนอข่าวกันอย่างห่วงใย
กราบขอบพระคุณด้วยความจริงใจฮะ
คือจริงแล้วเรื่องนี้ก็
ถ้าเป็นพี่หนุ่มพี่หนุ่มก็ทำแบบนี้ไหม

เลยนะ จริงไม่อยากจะยุ่งนะ เอาอีกแล้วนะเนี่ย เอาอีกแล้ว

คุณปราบเขาก็เมื่อก่อนเขาคงจะมีแฟนนะนะสมัยก่อน
เหมือนแบบไปมีครอบครัวใหม่
หรือไปอะไรอย่างนี้ไปแล้วคือจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เพราะมันก็มีหลักฐานบางสิ่งบางอย่างที่ก็ผมก็ได้เห็นมาเหมือนกันนะ
ว่าเขาก็เคยเล่นกับลูกเขาตอนอายุสี่ขวบ

เขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้ชายแบบ แมนมาก เขาเป็นคนแมนมาก เจอเขาบ่ เขาก็ชัดเจนนะว่า
ผมว่าคนที่เอาลูกกับเมียเขามาออกเนี่ยผมว่าจริงแล้วด้วย มารยาทเนี่ยไม่เคารพ
คุณควรจะต้องไปถามเจ้าตัวเขาก่อนหรือเปล่าว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณ

เขาก็ดูแลตัวเองในวงการบันเทิงทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีงาน สังคมทุกอย่างเราจะเห็นเขาเนี่ยทุกครั้งเลยไม่ ว่าจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่ อืม ใช่
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างคนสองคน ได้ คุณปราบไม่ใช่ว่าตามตัวไม่ได้ไม่ได้นะ เขาตามตัวได้โทรบอกเขาสักนิด

ฟังทั้งสองฝ่ายก่อนแล้วค่อยนำเสนอก็ได้

ไปช่วงหน้าค่ะคุณชมพู่ก็ดราม่ากันเลยทีเดียว
อ้าวมาค่ะของคุณชมพู่อารยาค่ะก็ช่วงหลังๆมานี่ก็เห็นคุณชมพู่โพสต์รูปของน้องสายฟ้ากับพายุบ่อยนะคะ
ก็เรียกว่าห่างหายจากงานอีเวนต์ไปนานพอสมควรด้วยสำหรับคุณแม่ลูกแฝดคุณชมพู่อรยาค่ะ
ที่ตอนนี้เจ้าตัวก็รับงานในวงการน้อยลงแล้วก็หันไปทุ่มเทเวลาให้กับนี่แหละ
น้องสายฟ้ากับน้องพายุนะคะอย่างเต็มที่เลยแต่งานนี้คุณแม่ชมก็ไม่ไหว
โดนดราม่าเรื่องใช้มือข้างเดียวอุ้มลูก อะนั่นแหละ ซึ่งชาวเน็ตบางคนก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับลูกนั่นเองนะคะ อืม
ล่าสุดวันที่ยี่สิบสามมกราก็คุณชมพู่เปิดใจว่าลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุตอนนี้ก็อายุห้าเดือนแล้ว
อยู่ในช่วงกำลังจำหน้าคนแล้วก็แสบสนมากทีเดียว ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ
เลี้ยงลูกอย่างปกติเช่นเดียวกันเพราะว่าเด็กเนี่ยต้องมีการปรับตัวแล้วก็ต้องมีภูมิต้านทาน
ขณะที่เด็กที่โตอยู่กับกองขยะยังสามารถเติบโตและรอดมาได้เลย
แต่ตนก็ไม่ได้พาลูกออกไปลุยอะไรขนาดนั้นทางสามีคุณน็อตวิสรุตก็อยากให้ลูกโตมาเป็นแบบผู้ชายลุยหน่อย
ส่วนตัวคิดว่าการเป็นลูกชายผู้ชายลุยก็ดีไงแต่ต้องมีความอ่อนโยนด้วยนะคะ
ส่วนประเด็นดราม่าเนี่ยคุณชมพู่ก็เลยบอกว่าคือเป็นดาราก็ต้องทำใจอะนะ
เพราะว่าคนจะช่วยเลี้ยงลูกเยอะมากถ้าด้วยความเป็นห่วงก็ขอบคุณค่ะ
แต่ตามสัญชาติยานและอะไรหลายอย่างตนรู้ ลูกชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรนะคะ
จากนี้คุณชมพู่ก็ยังบอกอีกว่าพอมีลูกในชีวิตเปลี่ยนไปจริงด้วย
โดยเฉพาะความสวีทของสามีภรรยาแต่เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง

ขอบอกต้องดูต้องดูน่ากลัวมากเลยเธอ พี่ได้

บ้านผีสิงเวลาคุณจะไปเช่าบ้านที่ไหนก็แล้วแต่
คุณรู้ตัวได้ไงว่าอยู่กับผี
เวลาที่เราเจอผีเราก็ต้องหาคนมาไล่ผี
ยิ่งไล่ผีผีมันยิ่ง เฮี้ยน คุณรู้ ไหม
สามีของเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยนะ

วันดีคืนดีไปอยู่บ้านหลังนี้ไม่ออกจากห้องเนี่ยเป็นไป

ตัวแม่ตัวตัวพ่อนอนกับผี
ผีเฝ้าไว้ ไม่แล้วพ่อรู้เรื่องไหมว่ามี
ไม่ใช่เจ้าของแม่ของคนที่มาเช่าอาศัยหลานก็
ผีน่ะกดตัวอยู่จนตาย

เวลาที่เวลาสมมุติบ้านเราไปเจอผีหนัก

เฮ้ยจริงเหรอ ก็ไปเอาเตียงโรงพยาบาลมา

พูดคำนั้นเขาไม่ให้พูดอย่างนี้ พี่พูดกับน้องนี่หมู่บ้านนี้เหมือนน้องเคยไปถ่าย
ใช่ แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้บ้านหลัง บ่อยๆ

ก่อนถ้าเกิดในละครถ้าหมู่บ้านไฮโซต้องไปถ่ายที่นี่